เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ที่ตอนนี้นะคะคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
รายงานบรรยากาศสดมาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตระหัวหมากค่ะ ครับ
บรรยากาศตลอดทั้งวันที่มหาวิทยาลัยอัตสัมชันนั้นก็เป็นไป
ด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
มีเพียงฝ่ายบริหารและคณาจารย์ที่เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
แล้วก็รอฟังการแถลงจากคณะกรรมการการอุดมศึกษาที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปด้วยค่ะ
บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยอสัมชันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้
ก็อยู่ในความเรียบร้อยตามปกติยังไม่มีการเรียนการสอนนะคะ
เนื่องจากจะเปิดภาคเรียนในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้
โดยมีฝ่ายบริหารและคณาจารย์เข้ามาเตรียมการสอน
มีนักศึกษาบางส่วนมาลงทะเบียนเรียน
ส่วนการรักษาความปลอดภัยยังคงมีเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คน
ดูแลความเข้มงวดตามประตูเข้าออกต่างทั้งห้าแห่งค่ะ
ทางด้านดรสุทธิพรปฐุมเทวาพิบาล
ได้ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กับทีมงานนะคะว่า
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็จะยอมรับมติ
ของที่ประชุมคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือกกอ.
แต่ดรสุธิพรเชื่อว่ายังได้รับความคุ้มครองจากสารแพ่ง
ในกรณีไม่ให้ขัดขวางการปฏิบัติงาน
ในฐานะรักษาการอธิการบดี
และจะไม่เข้ามาที่มหาวิทยาลัยอสัมชันจนกว่าจะมีคำสั่งค่ะ

ตามพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชนเข้ามาแก้ปัญหาก็สามารถทำได้
โดยการควบคุมกิจการสภามหาวิทยาลัย
และให้พักการปฏิบัติงานของฝ่ายบริหารและเจ้าหน้าที่
รวมถึงแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ใหม่นะคะ
จากนั้นช่วงเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาค่ะ
ทางกลุ่มคณะบดีมหาวิทยาลัยอสัมชันสิบสามคนจากสิบสามคณะ
ก็ได้ร่วมกันออกแถลงการคัดค้านและไม่เห็นด้วย
ในการแต่งตั้งดรสุทธิพรปฐุมเทวาพิบาล

แทนอธิการบดีคนเก่าคือภรดาบัญชาแสงฮิรัน
เนื่องจากมีความไม่โปร่งใสในการแต่งตั้ง
รวมถึงดรสุธิพรเองก็เป็นคู่กรณี
หรือมีส่วนได้ส่วนเสียในการสอบสวนอธิการบดี
เรื่องการจัดซื้อเครื่องฝึกบินจำลองค่ะ
จึงเป็นเหตุผลที่กลุ่มคณะบดีต่อต้านไม่ให้ดรสุธิพรเข้ามาทำงาน
และได้ออกแถลงการเพื่อเรียกร้องต่อสังคมร่วมกันกดดัน
หรือลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นกรณีตัวอย่างแก่เยาวชนนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำแถลงการไปยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาในวันพรุ่งนี้ต่อไป
ส่วนทางด้านดรวิทยาเจริญศรี
ผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลก็ระบุนะคะว่า
ถ้าหากที่ประชุมกกอรับรองตำแหน่งอธิการบดีให้ดรสุทธิพร
ทางมหาวิทยาลัยอสัมชัญก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อสารปกครองต่อไปค่ะ

เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นอธิการบดีตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของนะครับเราก็คงจะทำเรื่องอุทธรณ์ร้องทุกข์ต่อไปว่าให้พิจารณาอย่างรอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าความจริงแล้วควรจะเป็นอย่างไรเป็นใครตามกฎหมายตามพรบและก็ตามสิทธินะครับ ผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลก็กล่าวอีกนะคะดร.สุทธิพรไม่ได้รับรองตำแหน่งสภามหาวิทยาลัยอย่าง
เป็นเพียงการประชุมรับรองของกรรมการสภามหาวิทยาลัยบางส่วน
และไม่มีเอกสารรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองก็มีความเชื่อมั่นในกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ที่คณะกรรมการการอุดมศึกษาจะพิจารณาด้วยความรอบครอบและลงมติว่าไม่ยอมรับนะคะ
ซึ่งล่าสุดผลของการประชุมก็ออกมาแล้วนะคะ
ว่าทางกกอนั้นจะให้หน่วยงานต่างของทางมหาวิทยาลัย
ได้มีการไกล่เกลี่ยพูดคุยเจรจากันเพื่อหาข้อตกลงค่ะ
ซึ่งไม่ว่าผลของการเจรจาหรือพูดคุยนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็จะไม่ให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อนักศึกษาอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามรายละเอียดและแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยอสัมชันวิทยาเขตหัวหมากค่ะ
ก็เป็นปัญหาเรื่องของการบริหารนะครับปัญหานี้ยืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้ว
แล้วก็ยังไม่จบไม่สิ้นข้ามปีมาแบบนี้ก็ต้องดูว่าจะจบด้วยดีอย่างไกลนะครับ